จากกรณีที่รถปลดทุกข์มีการประสาน

เด็กชายวัยสิบสี่ปีที่มีความผิดปกติ
ก็คือกระดูกสันหลังคดงอผิดรูป

รวมถึงเรื่องของเงินบริจาคนะคะมาให้ได้ติดตามกัน

ทางด้านโรงพยาบาลระนองโดยแพทย์พอสว.
ก็มีการทำจดหมายส่งตัวน้องแม็กซ
เพื่อไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลสิริราช

มีคุณผู้ชมที่โอ้โหส่งกำลังใจแล้วก็ส่งเงินมาช่วยเหลือ
น้องแม็กซ์ตอนนี้ยอดทะลุกว่า หกแสน บาทแล้วค่ะ
อยาก รักษาตัวให้หายครับ เรื่องราวนี้ นะคะคุณ ผู้ชม ไปติดตามกันเลยนะคะ อยากเรียนหนังสือต่อไหมลูก อยากครับ ต้องเข้มแข็งครับ ไหนคุณครู คุณครูดูแลนะเดี๋ยวครูคุณครูสนับสนุนให้เรียนอยู่แล้วล่ะนะน้องแม็กนะ
เสียงของน้องแม็กซ์คำพูดความรู้สึกความในใจ
ของเด็กชายวัญชัยฤทธิเกษรวัย สิบสี่ ปีนะคะ
ที่น้องแม็กซ์ต้องหยุดเรียนไม่สามารถนั่งเรียนได้

แล้วก็อาศัยอยู่กับตายายที่ตำบลลำเลียง

พ่อแม่ก็เสียชีวิตไปหมดแล้วนะคะ
ล่าสุดหลังจากที่รถปลดทุกข์นำเสนอข่าว
รวมถึงมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าให้ความช่วยเหลือน้องแม็กซ์
ตอนนี้ค่ะมีทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชน
ให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
โดยคุณยายปรานีเพชรแก้วยายของน้องแม็ก

บอกว่าตอนนี้มียอดเงินที่ได้รับการช่วยเหลือ
ในบัญชีธนาคารและนำมาให้ถึงบ้าน
รวมทั้งหมดกว่า หกแสนบาท
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเพียงพอในการรักษาตัวน้องแม็กซ์หรือไม่ค่ะ

นายชัยพงศ์เพชรแก้วก็ฝากขอบคุณ
ผู้ใจบุญที่ร่วมบริจาคช่วยเหลือหลานชายของเขานะครับ
และยืนยันคำว่าเงินทุกบาททุกสตางค์

จะเก็บไว้รักษาน้องแม็กซ์ทั้งหมดนะครับ
จะไม่นำมาใช้จ่ายส่วนอื่นโดยเด็ดขาด
อยากให้น้องแม็กซ์หายจากอาการป่วยเพราะว่าตนเองนั้นก็แก่แล้ว
แม็กซ์ก็ไม่มีทั้งพ่อไม่มีทั้งแม่
ต่อไปน้องจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้เหมือนคนทั่วไป

คุณทุกท่านเลยครับทุกหน่วยงานที่ได้มาช่วยน้องแม็ก ผมก็มันตื้นตันจริงๆครับ มีความสุดซึ้งเลยเนี่ยรู้แล้วคนต้อยช่วยต้อย ครับ นี่ก็คือส่วนเรื่องของยอดเงินบริจาคนะคะ

การรักษาน้องแม็กซ์นั้นตอนนี้ทางโรงพยาบาลระนอง
โดยแพทย์พอสวก็ได้ทำหนังสือ
ส่งตัวน้องแม็กซ์ไปรับการรักษาตัวต่อได้

รอเพียงแค่หนังสือนัดจากทางโรงพยาบาลสิริราชเท่านั้น
น้องแม็กซ์ก็สามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้เลยนะคะ

อยากที่จะส่งทานน้ำใจแล้วก็ช่วยเหลือน้องแม็กซ์
สามารถร่วมบริจาคได้นะคะผ่านตามชื่อบัญชี
ที่เราขึ้นให้อยู่หน้าจอขณะนี้เลยนะคะ
ช่วยเหลือกันเพราะอย่างที่บอกว่าค่ารักษา
แสนบาทยอดบริจาคตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเพียงพอหรือไม่
ใช่ครับน้องคงต้องรักษาแบบนี้ไปจนกว่าจะหาย